นะที่คุณพิธาเขาย้ำเลยว่าเป็นบันทึกความเข้าใจร่วมกัน

เนื้อหาสาระต่างที่ออกมาเนี่ย ครับ

ก็แปลว่ามีการประนีประนอมกันในระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่มี ครับ
แต่ก็ยังอยู่ในวิสัยที่สามารถแต่ละพักนะครับซึ่งพักเก้าไกลเนี่ยไปหาเสียงเอาไว้ก็สามารถไปผลักดันได้
เพราะปรากฏอยู่ในข้อที่ห้านะครับผมเอามาให้ดูเนี่ยว่าจะบริหารประเทศด้วยแนวทางยังไง
ก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าแต่ละพักก็มีอิสระ นะครับในการที่จะไปผลักดันนโยบายของตัวเองในกระบวนการนิติบัญญัติ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงเรื่องนี้ก็เอาสรุปง่ายๆเลยว่ากระบวนการเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะไม่ผลักดันในฐานะรัฐบาล
แต่ก็เป็นสิทธิของพรรคการเมืองนะครับที่ได้สัญญิงสัญญาเอาไว้ในช่วงเลือกตั้งก็ไปผลักดันผ่านกระบวนการ สภาผู้แทนราษฎร ครับ

ก็จะระบุไว้ชัดเจนว่าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับอันนี้ชัดเจน
ถ้าเป็นรัฐบาลเขาจะทำหนังสือเขาทำหนังสือมาว่าถ้าเป็นรัฐบาลเขาจะทำเรื่องพวกนี้
ไปใช้กลไกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคก้าวไกลก็ต้องไปใช้กลไกในสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมครับเช่นตัวเองมี
ก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ

ก็อยากจะเรียนแฟนคลับพรรคก้าวไกลนะครับว่า
ในเบื้องต้นเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็คงไม่ได้หายไปไหนนะครับ
เพียงแต่ไม่ได้ผลักดันในฐานะเป็นกฎหมายรัฐบาลนะครับ
แต่เป็นกระบวนการของพรรคก้าวไกลที่ต้องไปดำเนินการ

คืออาจารยุทธพรฮะอย่างนี้เนี่ย ครับ
จะทำให้ทางสวเขาสบายใจขึ้นไหม

ในการที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
แต่ไม่ได้มีอะไรยืนยันนะว่าสวเขาจะโหวตให้

มันเป็นมิติใหม่ทางการเมืองที่น่าสนใจ

ในหลายประเทศเช่นสหราชอาณาจักรนะครับ
เยอรมนีมาเลเซียเคนย่า

แต่ครั้งนี้เนี่ยแม้จะเป็นมิติใหม่ทางการเมือง
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันสะท้อนภาพเหมือนกันนะครับ

และสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

แต่ว่ามันคือสัญญาประชาคม

และสามร้อยสิบสามเสียงเนี่ยนะฮะจับมือกันก่อน
ส่วนจะเดินหน้าไปพูดคุยกับสวยังไง

กับอีกอันหนึ่งคณะทำงานในการเจรจา

แต่ว่าก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าสุดท้ายเนี่ย

คือวันนี้เนี่ยสิ่งที่อาจจะเป็นความตั้งใจ

โมเมนตัมทางการเมืองได้เหมือนกัน เพราะวันนี้พรรค

ประการแรกคือการแบกรับความคาดหวังของประชาชน
เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ธนพรพูดถึงเรื่องนโยบาย

คราวนี้ไอ้การแบกรับความคาดหวังที่เยอะเนี่ย

เหมือนกรณีชาติพัฒนากล้าเป็นไปได้
รวมไปถึงวิธีคิดวิธีปฏิบัติของก้าวไกลเอง

รัฐบาลจริงสิ่งที่รออยู่คือ
ระบบราชการความเป็นรัฐราชการ
หรือที่หลายคนเรียกว่าพักข้าราชการเนี่ยนะฮะ

ถือว่าเขาถอยพอสมควร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิด โอ้ยถอยเยอะแล้วครับ
ภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ